ครับแต่งไม่แต่งปีนี้เราบอก

เพราะว่าตอนนี้ผู้รับเหมาคนที่สามกำลังมาแล้วครับ

เพราะว่าด้วยการที่คนแรกทำไป
ด้วยการที่เบิกเงินล่วงหน้าไป
จนแบบว่าเงินที่เขาต้องใช้จ่ายในการปลูกบ้านมันหมด
แต่บ้านยังไม่ยังยังยังไม่ได้ตามกำหนดที่ที่เราควรจะได้

แต่ว่าหลังก็ปล่อยไปอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไร

แล้วทุกอย่างลงตัวก็น่าต้องรอดูที
หรือประมาณสี่หรือประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณ

ประมาณแปดเก้าเดือน แปดเก้าเดือน

ยังไม่รีบค่ะ ทำงานกันเยอะด้วย ช่วงนี้เราก็เหมือนว่าเราก็มีงาน

ที่ตอนนี้เราจะเป็นผู้จัดต้องต้องใช้เงิน ดูแลลงใช้เงินเยอะอะพี่แบบ
ไม่เกี่ยวเลยจริงบ้านก็ส่วนบ้านส่วนงานเราก็เราก็วางแผนของเราไว้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าเราต้องกลับไปดูบ้านแล้วก็ไม่ว่าจะไม่ว่าเราจะทำละครเอง
ทำละครด้วยทำบ้านด้วยแล้วไหนจะงานของทั้งสองคนแต่ละคนแยกกันไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยค่อนข้างจะยุ่งช่วงนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
งานผู้จัดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมจะเปิดกล้องเดือนหน้านี้แล้วค่ะ
ครั้งแรกตื่นเต้น ตื่นเต้นเนาะแล้วก็ ก็ ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าก็ใจเต็มร้อยค่ะ พร้อมลุยเต็มที่ เต้นครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะไม่ใช่เรื่องง่าย

ค่ะอย่างฮันนี่เขาก็จะดูเต็มตัวเลยเพราะว่าเล่นด้วยแล้วก็ช่วยกำกับด้วยอะไรอย่างเงี้ยส่วน

ยังรับงานละครอยู่นะคะ ไม่ทิ้งก็คืออย่างอย่างยุ้ยเนี่ยจะถ่ายละครซะส่วนมากทันเองก็จะอยู่กองถ่ายของเราเองเพราะว่าก็กำกับด้วยแล้วก็เล่นด้วยอะไรเงี้ยยุ้ยถ้ามีเวลายุ้ยก็จะไปช่วยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
คือผมจะดูเรื่องโปรโมชั่นด้วยครับคือเรื่องทีมงานเรื่องกล้องเรื่องโปรโมชั่นเรื่องเฟรมเรื่องแล้วก็เรื่องแอคชั่นครับผมแล้วก็เล่นด้วยครับยังมีต้องขอบคุณผู้จัดครับที่เขาให้เล่นขอบคุณช่องด้วยครับ

ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ ยุ้ยยังรับจ้างเล่นละครอยู่ค่ะ เพราะว่าช่วงช่วงภายในวันช่วงภายในอาทิตย์ที่ทำงานยุ้ยก็จะไปถ่ายละครของยุ้ยเองด้วย
ว่าจะขอต่อเหลือครึ่งนึงเนี่ยไม่รู้จะยอม
ผมว่าผมกลัวไม่ถึงบัญชีผมสิครับ

ใช่ครับเพราะว่าถ้าอยู่กับผมคงคงจะคุมไม่ได้ครับ
ไปทุบครับผมต้องก็ทุบกันเองครับแล้วก็ปูกระเบื้องกันเอง

ตอนนี้ก็ด้วยความที่เราเจอตั้งแต่หลังแรก
ตั้งแต่ตอนซื้อที่หลังแรกหลังที่เป็นร้านอาหาร

นี่เจออีกก็เริ่มจะทำเป็นหมดทุกอย่างแล้วครับ
ก็คงจะต้องคุมเองทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้มีปัญหาเรื่อง
ยุ้ยว่ามันเป็นเรื่องปกติของการที่เราสร้างบ้าน

ก็เลยก็ให้กำลังใจกันเองว่า
มันก็เป็นแบบนี้แหละเนาะอุปสรรคมันก็มีบ้าง แรกเราเครียดนะ
แรกเราเครียดกันนะมองหน้ากันเครียดเดินเครียด
หลังๆพอเจออะไรเจอซ้ำๆเข้า
เริ่มแบบปลงได้นะ ช่างอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบเดี๋ยวมันก็เสร็จเดี๋ยวมันก็เสร็จ

เหลือเหลือเหลือ

เลยครับนี่แหละครับทำกันเองนี่แหละครับ แล้วมีคนแต่มีไม่แล้วก็ มี
ขอให้
เป็นลายสุดท้าย อืมก็

เพราะว่างานยังยุ่งกันมาก

ก็จะได้ยินข่าวดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูไทยรัฐ